สรุปคือทั้งหมดในชีวิต
เราจะได้เห็นไหมในความเป็น

คำถามที่เจอบ่อยที่สุดก็คือว่า

แล้วถ้าพอลินได้อะ มาดามแป้งจะมาช่วยพอลินไหม

มันพิสูจน์ไปไม่รู้จะพิสูจน์อะไรแล้ว
นะคะก็เลยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นจริงๆ
แล้วหลังจากนี้จริงๆแล้วพอลินไม่ได้มีความทะเยอทะยาน
หรือหรือใช้คำว่าอะไรนะเอ่อ

แต่ว่ามันเหมือนกับว่า
ในเมื่อมันทำได้ทำไมไม่ทำ
ขอบคุณมากครับวันนี้มาให้เกียรตินะครับก็ไม่รู้แหละหลังจากนี้คิวพี่พอลินจะเป็นยังไง
เพราะว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมีอีกช่วงหนึ่งที่จะเข้ากรุงเทพแล้วจะลุย หาเสียงยาวเลย
ค่ะก็อยากจะมา station ที่นี่ในช่วงใกล้ๆนะ
ครับ แต่วันนี้เรามาก่อนแล้วก็เอาเป็นว่าเราคงคงจะคุยกันลงรายละเอียดได้บ้าง
ค่ะ เพราะในตอนนี้มันมีแต่จะลดลง นะครับ ความชัดเจนหลังจากที่ มาดามแป้ง ก็คือกลับมาตัดสินใจว่าจะประกาศลงชิงตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ อืม
ก็ต้องย้อนถามพี่พอลีนเพราะว่าพี่พอลีนเป็นคนเดียวที่ยังไม่ถอย ที่เปิดตัวมาแล้ว ค่ะ
มุมหนึ่งคืออันนี้ต้องต้องพูดแบบ จริงใจนะครับชัดเจนว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าไม่ว่าใครจะกลับมาหรือว่าใครจะขึ้นมามีภาษีดีกว่าเราเราก็จะสู้ในนโยบายของเราถูกไหม
ครับที่จริงมันเริ่มจากการศึกษาความเป็นไปได้ก่อน แล้วก็คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามาดามแป้งจะลงไม่ลงหรือจะมีใคร
แต่พอศึกษาความเป็นไปได้ไปเนี่ยเราก็คิดว่าการที่จะ ลงสมัครเนี่ยโดยโดยนำเสนอนโยบายเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนอยู่แล้วถึงแม้จะไม่ได้รับเลือกตั้งก็ตาม
เพราะฉะนั้นก็ แนวความคิดเป็นเรื่องสำคัญในการทำงานนะครับก็เลยก็เลยเดินมาสู่จุด ที่ว่าโอเคก็ประกาศตัวแต่ตอนประกาศตัว เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ เริ่มต้นแต่ว่าพอถึงพอถึงจุดจุดนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าจะมีใคร ลงสมัครบ้าง
แต่ว่าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำก็คือทำล่วงหน้าไปก่อนก็คือเรื่องนโยบายเรื่องเรื่องวิสัยทัศน์แนวความคิดที่ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยควรจะเป็น

ก็ พอทำงานกันไปสักระยะหนึ่งเนี่ย
ก็มาดามแป้ง จริงๆมันก็หลังจากพอเรนประกาศ
ประมาณอาทิตย์เดียวมาดามแป้งก็ตัดสินใจประกาศใช่
ก็เราก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่

เพราะฉะนั้นก็เราก็คิดว่าเราไม่มีเวลาที่จะคิดว่าจะ ถอนตัวหรอก

เพราะมันเร็วเกินไปหมายความว่าเราเราประกาศแล้ว

มันเร็วเกินไปที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะลงหรือไม่ลง

เพราะ ฉะนั้นเนี่ยมันมันก็ต้องมันก็ต้องเดินตามนั้น อ่าครับ

เพราะฉะนั้น มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะถอนตัว
ณเวลานั้นในขณะที่เรามีนโยบายอยู่แล้ว
คือมันสำคัญเรื่องนี้ชัดเจนว่า

ใช้คำว่ามาดามแป้งมีความเหมาะสม
บางบางมุมก็บอกว่าโอ้โหถ้าลงไปแล้วสู้ยาก

สู้ได้ไม่ได้ว่ากันแต่ถ้าในเชิงนโยบาย
เราอยากเข้าไปเหมือนกับไปช่วย discuss
ถูกไหมไปเสนอประเด็นที่เราคิดว่าเราควรจะทำ ใช่ใช่เรา
เราเป็นเรามีความเชื่อในนโยบายของเรา
เรามีความเชื่อในวงการฟุตบอลที่ควรจะเป็นของเรา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะให้ใครไปทำได้ดีไม่เท่าเราหรอก

ซึ่งในความเป็นจริงเราก็เราก็ยินดี
แต่เราเชื่อว่าถ้ามันไม่ได้เกิดจากความเชื่อในสิ่งที่จะทำอะ
มันทำได้ดีไม่เท่าเราเท่าเราแน่นอน
เพราะนั่นคือเหตุผลที่เราไม่ถอนตัว

เพราะว่าในมุมของมาดามแป้งเนี่ยเรา

ซึ่งแน่นอนทั้งสองท่านก็คงจะมี

เป็นพรรคเป็นพวกกันใช่ ของคุณปรินทร์บอกจะได้ไหม ได้ไหม เป็นกลุ่มครับ คือจริงๆ แล้ว
จริงๆแล้วพอลินพอลินอยู่ในวงการฟุตบอล ยี่สิบสาม ปี
ไม่นับตอนที่เป็นเป็นนักฟุตบอลนะคะ เชียร์ไทยพาวเวอร์เนี่ยตั้งมา ยี่สิบสาม ปี ครับ
ตอนก่อตั้งเชียร์ไทยพาวเวอร์ก็ไม่ได้ไปถามใคร แล้วก็ไม่มี back นี่แหละที่จะถาม
ครับไม่มีแบ็ค ชัดเจนคนเดียวล้วนๆแล้วก็เริ่มมาสอง ชัดเจน
สี่ หก สิบแปด สิบหก ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นแสนๆคน
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำเรื่องอะไรที่เราดีที่ดีๆเนี่ยเราต้องมั่นใจตัวเอง
แล้วเราต้องเชื่อในความ คือต้องมีความเชื่อในสิ่งที่เราคิดก่อน
ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เราต้องมีจินตนาการก่อนนะว่า
ฟุตบอลไทยมันจะต้องเชียร์กันสนุกมันจะต้องมีโบกธง
มันจะต้องมีร้องเพลงเป็นจังหวะ แล้วมันจะต้องมีคนจำนวนหนึ่งที่ทำให้
การถ่ายทอดมันมีสีสัน ไม่ใช่เหมือนสมัยก่อน
พอเรามีจินตนาการและมีความเชื่อแบบนี้เราก็เริ่มทำแบบนับหนึ่ง
ก็เริ่มจากตัวเอง เวลาใครไม่มาก็ไม่ต้องไปโทษเขา
ไม่ต้องไปด่าเขา เราก็เข้าสนาม เพราะฉะนั้น ยี่สิบสาม ปีที่ทำมาเนี่ย
มันพิสูจน์ว่าเราก็มีคุณงามความดีในวงการฟุตบอล
นั่นแหละคือบารมี นั่นแหละคือ backup ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตอนที่เริ่มเนี่ย มันไม่มีใครหรอกว่าที่เราจะไปถามบอก
เราจะเริ่มทำกองกลุ่มกองเชียร์ เขาก็บอกบ้ามันเป็นไปไม่ได้
หรือแม้ตอนที่เข้าไปคุยกับอาจารย์วิจิตรเกตแก้ว บอกควรจะต้องเป็นฟุตบอลอาชีพ
ที่ผมไล่อาจารย์เนี่ยก็เพราะว่า มันเพราะตอนนั้นเคยเป็นแกนนำไปไล่
มันพัฒนาแบบเต่าคลานอะ และตอนนั้นก็มีความคิดที่ค้านมาว่า
ไม่มีทางที่สโมสรภูมิภาคที่เป็นจังหวัด
ตอนนั้นก็รู้สึกจะมีชลบุรีโดดเด่น ไม่มีทางที่ชลบุรีจะมาเตะกับ
ธนาคารกรุงเทพ อ่ารวมพวกทีมเอกชนตอนนั้นอืม
ทีมถ้วยกอต้องชนะเด็ดขาดตอนนั้นมีความคิดแบบนั้นมา
แล้วทุกวันนี้เป็นยังไง เราต้องมีจินตนาการ
ถึงแม้จะถูกปรามาสว่ามาก่อนการก็ก็ตาม
แนวความคิดการพัฒนาฟุตบอลต่างๆเหล่านี้
มันมาในแนวที่เราคิดหมด แล้วพอลินเองก็เป็นคนริเริ่ม
ในเรื่องของการสร้างฐานแฟนบอล โดยที่ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรนะ
เขาทำเพราะใจรักแล้วก็เห็นว่าฟุตบอลมันมีขาดอะไรที่มันขาด
ก็ไปเติม ไปเติมแล้วก็อดทนกับมัน แล้ว ยี่สิบสาม ปี
พอลินก็มีคนรู้จักในวงการฟุตบอลเยอะ หลายคนบอกว่าพอลินอาจจะเป็นคนนอก
แต่แค่ดูอยู่ข้างนอก แต่ว่าจริงๆคอลินก็เป็นคนในวงการฟุตบอล
เอ่ยชื่อมาว่าก็รู้จักหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถามว่าจะไปขอความช่วยเหลืออะไรจากใครหรือว่า backup
อะไรเนี่ย มันเร็วเกินไปที่จะแบบนั้นคนทุกคนชอบชัยชนะ ใช่ใช่
ใช่คือตอนนี้มาดามแป้งอาจจะแน่นอนคนทุกคนก็บอกว่า
มาดามแป้งน่าจะได้ แต่พอลินก็บอกว่า มันยังไม่จบ นอนมา
มันยังไม่เสร็จ นะแล้วก็ คำถามที่เจอบ่อยที่สุดก็คือว่า
ถ้ามาดามแป้งได้จะไปร่วมงานด้วยไหม ก็ต้องตอบเลยบอกว่า
ก็ต้องไปถามมาดามแป้ง แล้วอีกอย่างหนึ่งพอลินถามกลับ
แล้วถ้าพอลินได้อะมาดามแป้งจะมาช่วยพอลินไหม อ่า
เพราะว่าเราเป็นคู่แข่งกัน มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้เลือกตั้ง
ถูกไหมครับ มันก็ต้องแฟร์ๆแต่ที่แน่นอนก็คือว่า
ถ้าสมมุติว่าพอลินไม่ได้เป็นพอลินก็จะอยู่ข้างนอกในการตรวจสอบ
แล้วถ้าพอลินได้เป็นพอลินอย่างที่เคยคุยก็จะเชิญมาดามแป้ง
หรือใครก็ตามที่มาลงแข่งเป็นคณะกรรมการจริยธรรมในการตรวจสอบ
ครับ ในฐานะคนนอก อันนี้มันจะแฟร์กว่า อืม
การตรวจสอบสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อให้เราเห็นว่า
วันนี้วงการฟุตบอลโปร่งใสวันนี้วงการฟุตบอลมีเรื่องนี้
ที่เราต้องไปนั่งขบคิดกันนะเพราะวันนี้ผู้สื่อข่าวพูดอย่างเดียวเนี่ย
กลายเป็นว่าสังคมกีฬาตอนนี้กลายเป็นมีกลุ่มกองเชียร์
นายกสมาคมกลุ่มกองเชียร์สมาคมผู้สื่อข่าวคนนี้เสนอข่าวความจริงมา

จะทำยังไงเพื่อให้เห็นว่านี่คือเรื่องสำคัญของคนฟุตบอล
ที่ไม่ใช่เพียงแค่คนชอบฟุตบอลเดียวแต่คือประชาชนทั้งหมด
คนนอกนี่หมายความว่าหมายถึงการตรวจสอบจากคนนอกเหรอ
ใช่สมมุติว่าพี่พอลินไม่ได้แต่โอเคไม่ได้เข้าไปอยู่ในทีมงานของบาดามแป้ง
ไม่ได้อยู่ในสภากรรมการอะไรก็ตามวันนี้เป็นเหมือนบุคคลอิสระ
เราจะทำอะไรเพื่อให้มันเกิดองค์กรอิสระพวกนี้มาตรวจสอบได้ไหม
การตรวจสอบมันก็คือการตั้งคำถามนั่นแหละ แล้วก็
ที่สำคัญการตรวจสอบเนี่ยมันมันต้องมีผู้อธิบาย มันต้องคนข้างในต้องอธิบาย
ถ้าคนไม่อธิบายก็โดนด่าโดนโจมตีอยู่แบบนั้นแหละ
ทีนี้ปัญหาคือว่าบางในการทำงานคนที่มีตำแหน่งเนี่ยก็ถือถือว่าไม่ใช่เรื่องที่จะต้องอธิบาย
จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องผิดไม่ได้เป็นเรื่องอะไร
ยกตัวอย่างเช่น เจ้าของไทยลีกอย่างเงี้ย มันก็ต้องเป็นคนของสมาคมฟุตบอล
อย่างในแนวความคิดของพลินก็คือว่า ก็ต้องมีให้เชิญให้สโมสรมามีหุ้นบ้าง
ไม่ใช่มีหุ้นคือมามาเป็นกรรมการบริษัทบ้าง
แต่ว่ามันต้องรันโดยสมาคมฟุตบอลเพราะสมาคมฟุตบอลเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการแข่งขันทั้งหมด
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเราไม่อธิบายเนี่ย มันก็เกิดความเข้าใจผิดได้
เพราะฉะนั้นการตรวจสอบก็คือการตั้งคำถาม
แล้วมันก็อยู่ที่ว่า คนที่ มีหน้าที่เขาจะอธิบายได้ดีแค่ไหน
แต่ว่าการตรวจสอบโดยที่ไม่ได้มีไม่ได้มีอำนาจหน้าที่เนี่ยมันก็ตรวจสอบได้ระดับหนึ่ง
เพราะว่าถามไปเขาอาจจะไม่ตอบ แต่สำหรับพอลีนเอาในกรณีที่ได้เป็นก่อนนะ อ่าครับ
ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าได้เป็นก็คือมันก็ต้องมีคนตรวจสอบ
เราเองต้องตรวจสอบทีมงานของเรา นะมันต้องมีสองชุดก็คือตรวจสอบทีมงานและกรรมการอะไรต่างๆการตัดสินต่างๆ
สองก็คือมันคนคนที่จะตรวจสอบเราต้องไม่ใช่คนที่เราแต่งตั้ง
นั่นก็คือต้องเชิญคนที่เขามาตรวจสอบคือที่ไม่ใช่เป็นพวกเรา

ความชัดเจนแล้วก็คือ เราก็เปิดให้คนมาตรวจสอบ โดยโดยใช้ชื่อว่าคณะกรรมการจริยธรรม
ตรงนี้มันถ้าเราเป็นเราจะทำความโปร่งใสให้มันชัดเจนขึ้น
แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นเราไม่การันตีว่ามันจะชัด

เพราะว่ามันอยู่ที่คนที่เป็นเขาจะเขาจะโปร่งใสแค่ไหน
งั้นแสดงว่าหลังจากนี้เมื่อกี้พูดอยู่คำนึงว่า
พอลินถึงท้าว่า ถ้าพอลินได้เป็นนะเอาเรายังไม่ต้องพูดความเป็นจริง
ถ้าพอลินได้เป็นพอลินตั้งคนที่ เป็นคู่แข่งมาตรวจสอบ
แต่พอลินก็ท้าว่าแล้วถ้าคนอื่นได้เป็นอะ
กล้าให้พอลินไปเป็นเป็นผู้มีอำนาจในการตรวจสอบหรือเปล่า
หมายความว่าเหมือนเหมือนเหมือนกรรมาธิการอะเวลาเรียกใครเข้าไปตั้งคำถามก็ต้องตอบ
ใช่ไหม อันนั้นมันถึงจะตรวจสอบได้
แต่ถ้าตั้งคำถามแล้วไม่ตอบ มันก็ตรวจสอบไม่ได้ อืม
ดูแล้วเท่าที่นะครับตอนนี้กำลังทำงานกันอยู่

มีเดินเดินไปสนามฟุตบอลที่กล้องจับไปมีบ้างไหม

มันต้องมีอะแล้วก็มันก็ไม่ใช่คนจากวงการฟุตบอลอย่างเดียว

มันก็เราจะส่งสภากรรมการ ในวันเลือกตั้งหรือไม่ก็ได้
แต่ปัญหาคือถ้าไม่ส่ง แล้วเขาไปเลือกสภากรรมการจากชุดอื่นมา

ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องส่งสภากรรมการ ให้ครบ

คือจะต้องมีคนที่หลากหลายแต่ว่าจะมีสโมสรรับรอง

สงสัยอะไรก็เข้าไปสอบถามที่สมาคมแล้ว ค่ะ
คืออันดับแรกก็คือดูจากข้อบังคับ

ซึ่งก็ต้องไปพูดคุยซึ่งก็ไปคุยมาแล้ว
มีโอกาสได้คุยกับท่านนายกคนปัจจุบันไหม

อย่างน้อยก็คือก็คงต้องคุย
แต่ว่าวันนี้ไปก็เจอแต่สำนักเลขา
ก็เป็นการพบปะแบบธรรมดาก็คือ
ก็ตรงไปตรงมาว่าการตีความข้อบังคับแบบไหนแบบไหน
เราสงสัยข้อไหนเรา ก็ไปถาม ล่วงหน้ากี่วันอะไรครับไม่ได้มี
ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองแต่อย่างใด
ครับ แต่ยืนยันชัดเจนว่าต่อนะครับ ต่อให้สมัยนี้ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้
ตอนนี้ตอนนี้เอาสมัยนี้ก่อนนะคุณเจ
ถ้าพูดแบบนักการเมืองก็ต้องเอาสมัยนี้ก่อน
เพราะว่าเพราะว่าเราอยู่ในมิติของปัจจุบัน
เราต้องเอาสมัยนี้ก่อนเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสมัยหน้าเนี่ย
อย่างที่บอกก็คือจริงแล้วก็ไม่ได้คิดจะกลับมาแล้วล่ะ
หลังจากที่ลงสมัครครั้งแล้วครั้งที่แล้ว
แล้วก็ถอนตัวไปช่วยพี่กรอง
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็คิดว่า
ภารกิจสำคัญของตัวเองก็คือว่า

ก็ใช้เวลา หกเจ็ด ปี เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา
ที่ดูฟุตบอลแต่ดูภายนอก
ก็มีบางสื่อก็เชิญไปสัมภาษณ์บ้าง
แต่ว่าแต่ว่าก็น้อยลงนะคะ
บทบาททางเชียร์ไทยก็มีน้องที่เข้ามาทำ
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่เป็นเวลาเขามีปัญหาเราก็เข้าไปช่วย
แต่ว่าในวงการฟุตบอลก็ไม่ได้คิดจะมาลงสมัคร
แต่พอถึงเวลาแล้วเราคิดว่า แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย

สิ่งที่เราคิดมันยังมันยังไม่ได้รับการทำเท่าไหร่
เราก็เลยคิดว่าสุดท้ายมันก็คือว่า มันอยู่ในทุกอนูของตัวเราละ
บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด
เพราะฉะนั้นมันก็ ในสมัยหน้าในสมัยอะไรต่อไปก็ยังไม่รู้
แต่ว่าเอาสมัยนี้ก่อนนะครับทำให้ดีที่สุดก่อน
แล้วก็อนาคตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง

นี่แหละผมถึงอยากจะรู้ว่าโอเคมันไม่เกี่ยวว่าประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
แต่อยู่ที่ว่าถ้ากลับมาแล้วรอบนี้จะถามความจริงจังว่ากลับมาแล้วเนี่ยจริงจังขนาดไหน
ก็คงชัดเจนว่าคงจะอยู่ในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะจะห่างขนาดไหน

ก็คงจะต้องต้องต้องอยู่อยู่อย่างนี้แหละ ไม่ในฐานะผู้ชมในฐานะ คนตั้งคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่

แสดงว่าหลังจากนี้ชีวิตมีช่วงหนึ่งที่ไปอยู่อเมริกาแล้วไม่ได้คิดว่าจะกลับมา
แสดงว่าหลังจากนี้คือที่นี่คือที่หลักก็เนี่ยอยู่ที่ไทยแล้วไม่กลับไปที่นู่นใช่ไหมครับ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
ตอนนี้เนี่ยคนเราก็มีความคิดใหม่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยอมรับได้ แต่ว่าคนที่ยังมีการบูลลี่หรืออะไรกับเพศสภาพอยู่ อันนั้นเราก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่ไปใส่ใจ
แต่ว่าสำคัญก็คือมันก็ต้องมีการ ให้การศึกษาในเรื่องของความหลากหลายทางเพศมากขึ้นจะใน
ในวิธีที่รุนแรงรุนแรงในที่นี้คือโต้กลับหรือว่าในวิธีที่ละมุนละม่อมมันก็แล้วแต่เหตุการณ์
แต่ว่ามันต้องมีการศึกษาเขาเรียกว่ามีการเรียนรู้ การเปลี่ยนแปลงของวิวัฒนาการของโลก
คืออย่างนี้ค่ะเอ่อตอนที่ต่อสู้เพื่อที่จะเป็นผู้ชายนะยากกว่าตอนที่จะต่อสู้เป็นผู้หญิง
คนมองให้พินิจงามพริ้งเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนผู้ชายมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ ค่อนข้างมุทะลุดุดันในการทำต่างๆ
จริงพี่นิดงามพริ้งเป็นคนที่อ่อนโยนสุภาพมาก ถ้าคนได้ใกล้ชิดนะค
ก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่พอลินทำให้มัน กลมกล่อม ในบุคในบุคคลคนนั้น
ความท้าทายเนี่ยมันเกิดจากว่าการเป็นพินิจงามพริ้งเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะต้องทำให้ ให้
พิสูจน์ตัวเองไม่ได้ไปพิสูจน์กับใครหรอกพิสูจน์ตัวเองว่าเรา
เพราะว่าในสังคมการทำงานบางทีผู้ชายจะได้เปรียบผู้หญิง
แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงข้ามเพศแบบพอลินอย่างเงี้ยมันจะยิ่งถูกด้อยค่าลงไปอีก
แต่ว่าพอเราเราเราพิสูจน์ตัวเองได้ ไม่ว่าการทำ เล่นกีฬานะคะแล้วก็แล้วก็ การทำงาน
แล้วก็ทำงานเพื่อสังคม แล้วก็เป็นผู้นำกลุ่ม ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราพิสูจน์ตัวเอง
แต่ว่าในบทบาทของการเป็นพินิจงามพริ้งเนี่ยมันพิสูจน์ไปไม่รู้จะพิสูจน์อะไรแล้วนะคะก็เล
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นจริงๆ แล้วหลังจากนี้จริง ๆ แล้วพอลินไม่ได้มีความทะเยอทะยาน
หรือหรือใช้คำว่าอะไรนะเอ่อ พิสูจน์จะต้องพิสูจน์อะไร อีกแล้วจะ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วเนี่ยผมก็ต้องถาม ว่าจะ
แต่ว่ามันเหมือนกับว่าในเมื่อมันทำได้ทำไมไม่ทำ ก่อนตายไม่มีใครมาเสียดายกับสิ่งที่ทำไปแล้วหรอกอืมอ่า
แต่ในเมื่อพอมันเป็นพอลีนแล้วอยากจะลองเอาชนะดูแบบไม่เกี่ยวเลย
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับความทะเยอทะยานหรือการเอาชนะ แต่มันเหมือนกับว่าในเมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่
เราจะทำในสิ่งที่เรารักเราจะผิดเหรอใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้ไปคาดหวังผลว่ามันจะต้องโอ้โหมีตำแหน่งนายกสมาคม
คือเราแค่อยาก อยากทำในศักยภาพที่เราทำได้ แต่ไม่ได้เป็นความทะเยอทะยานหรือความ คาดหวังอะไรที่จะต้อง มีอะไรกับตัวเอง
มีผลประโยชน์อะไรกับตัวเอง ทั้งทั้งในแง่ชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรก็ตาม ครับ
เพราะว่าชื่อเสียงถ้าชื่อเสียงเนี่ยพอลินมีมีในหลายวงการพอสมควรนะคะ
แต่ก็ไม่เคยใช้วิชา marketing มาโปรโมตตัวเองเลย ที่ผ่านมามันเป็นมันเป็นเรื่องโดยธรรมชาติล้วนๆในสิ่งที่เราทำ ครับ
สุขใจมากขึ้นไหมในในวันที่เราสุดท้ายจริงว่าทุกคนก็อยากกลับมาอยู่อยู่ที่บ้านเรานั่นแหละ ใน
วันที่กลับไปอยู่อเมริกานั้นเราคุยกันว่าจริงไม่ได้อยากจะกลับเพราะยังไม่รู้ว่าคนที่นี่จะรับได้ไหม
ไม่รู้ว่าจะถามได้ไหม ตอนที่ตัดสินใจว่าจะเป็นพอลีน ครอบครัวหมายถึงครอบครัวของพี่เอง ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวก็รู้รู้ มีครอบครัวหลาย หลายหลายระดับหมายความว่าครอบครัวที่ใกล้ตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้ เป็นยังไง
ยกเว้นลูกสาวยังเล็กก็ยังไม่ได้บอกนะครับก็ ลูกชายรู้แล้วคุณพ่อคุณแม่รู้
ในกระบวนการเนี่ยมันรู้ทีละคนแหละ แล้วก็ภรรยาซึ่งตอนนี้เป็นอดีตก็รู้นะคะก็
แต่ก็เราก็ไปเพื่อที่จะตอนแรกมันก็คือเรารู้แล้วแหละว่าเพราะว่าเราผ่านการศึกษาตัวเองมาเยอะจะ
ก็เลยกลัวว่าพี่นิดจะเสียหน้า หรือว่าพี่นิดจะถูกดูถูกเหยียดหยาม
ก็เลยถึงต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองที่อเมริกา แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นข่าว
ก็มีคนก็มีมีเพื่อนมีสังคมแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นข่าวขึ้นมามันก็เลยมันก็เลยช็อกแรกๆนิดหนึ่ง
แต่ว่าเราก็คิดว่าเออมันก็ดีเหมือนกันเพราะเราจะได้อธิบายกับสังคม
ก็ดูดูข่าวที่ที่ทางไทยรัฐออกก็
โอ้โหจริงทุกสื่อครับพี่พอลีนก็คือรู้ตัวอีกทีคือ
พอมาเสพข่าวที่บ้านเรา แล้วบางคนก็บอกไม่จริงไม่จริง

สุดท้ายพอยอมรับตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย
คือการที่ต้องสื่อสารทุกคนที่บอกว่าอยู่ใกล้ตัวรู้หมดแล้ว
แต่กับลูกสาวนี่ เจถามไหมเราคุยกับเขายังไงครับ ก็

ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นส่วนใหญ่

เวลาไปสัมภาษณ์สื่อไปอะไรอย่างนี้
แต่มันมีพอลินขึ้นมา ค่ะก็ตอนแรกก็คุณแม่ก็ก็ตกใจคุณแม่ก็เลยปิด
แล้วก็เขาก็เลยแบบว่าเหมือนทำไมเขาดูไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอเรา
พอคุณแม่เขาโทรมาบอกเรา เราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยว จะจะจะบอกลูกสาวเอง
เพราะเราอยากให้ได้ยินจากปากเรา เอ่อ ตอนนั้นเดี๋ยวนะ บินกลับมา
ตอนนั้นบิน คือตอนนั้นไม่ใช่ตอนนั้นยังอยู่ที่อเมริกา
อยู่ระหว่างวางแผนจะบินกลับมา อ่าต้องแต่ต้องตัดสินใจบอกก่อนแล้วเพราะมัน เป็นข่าวไปแล้
ต้องบอกใช่ต้องบอกบอกก็บอกก็บอกว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นผู้หญิง
ตอนนี้พ่อใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงอยู่ ซึ่งเขาก็เสียงเบิกบานมากบอก

ก็ก็มีการสักถามนิดหน่อยนะว่าทำไมล่ะพ่ออะไรเงี้ยก็
ก็พ่อชอบแบบนี้พ่ออยากมีความสุขแบบนี้นะคะ
อยากไว้ผมยาว ก็คือเป็นเรื่องประมาณนี้
ทีนี้เขาก็บอกเออแต่จริงๆอะเขาชอบให้เราไว้ผมยาว
เพราะหลังจากนั้นเขาก็ยอมรับตัวเราในฐานะที่เราเป็น
แต่ความคำพูดก็คือยังเป็นพ่อเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงบทบาทตรงนั้น
เพียงแต่ว่า ตอนหลังก็พูดคุยกันเรื่อง ความสวยความงาม
บางทีเขายังซื้อลิปสติกมาฝาก
ของอะไรกุ๊กกิ๊กของผู้หญิงเขาก็เราก็จะใกล้ชิดกันมากขึ้น

รู้สึกว่าน่าจะใกล้ชิดกันกว่าตอนที่ตอนที่เป็นพ่อถูกไหมถ้าใน
ก็มันก็พูดยากเพราะตอนเป็นพ่อเราก็เต้นรำกับเขา
เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็คล้ายๆกันคือบทบาทคล้ายๆกัน
แต่ว่าพอลินจะเป็นคนตลกเวลาอยู่กับลูกนะคะ
ก็จะ จะปล่อยมุกตลกบางที
ก็เล่นอะไรกันแบบตลกอะตลกแบบคือ

แล้วเขาก็หัวเราะ
ก็คือคือเล่นแบบอยู่ๆก็คิดมุกขึ้นมาแล้วก็เล่นกับ

แต่ว่าถามว่าดีกว่าดีกว่าเดิมก็คือว่า

บางทีเขาคุยผมเรื่องผมหน้าม้าของเขา

แสดงว่าจุดตั้งต้นของชีวิต

รู้ตัวตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย

คือมันสงสัยค่ะมันไม่ได้รู้แบบชัดเจน

มันคือคือจำได้ในความทรงจำก็คือว่า
เวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราดูสรีระเรือนร่าง

เพราะตอนนั้นประมาณสี่ห้าขวบเนี่ย
เราถูกหล่อหลอมมาแล้วว่าเราเป็นเด็กผู้ชาย ครับ
พอมันมีความคิดเสียดายนิดนึง
แล้วก็จำได้ว่าเด็กๆก็สวดมนต์แบบ

เหมือนแบบกำหนดจิตแล้วก็บอกชาติหน้าขอเกิดเป็นผู้หญิง
ชาติหน้าขอเกิดเป็นผู้หญิงแบบเนี้ยนะคะ

แล้วก็ในความฝันก็เป็นผู้หญิง

เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วเราไปทำกิจกรรมอะไร
ตอนตอนเย็นกลับมาก่อนนอนก็จะ
เวลาอยู่ในภวังค์คนเดียวก็จะรู้สึกว่าเป็นผู้หญิง
จินตนาการว่าเป็นผู้หญิงอย่างเช่นไปทะเลเนี่ย
ไปทะเลมาเนี่ยกลับมาตอนคืนก็
จินตนาการว่าตัวเองใส่บิกินี่หรือใส่ชุดว่ายน้ำเป็นผู้หญิง

อับอายตัวเองเหมือนแบบทำไมเราคิดแบบนี้
อับอายตัวเองเพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้และเป็นความลับเดียวในชีวิต
คือเราเราเป็นคนที่เปิดเผยจริงใจกับทุกคนตลอดเวลา
ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่
แต่พอมันมีเรื่องนี้มันมีติดค้างอยู่ในใจ
ซึ่งพออายุ สี่สิบ กว่าๆก็เริ่มมีตั้งคำถามว่าทำไมมันไม่หาย
ทำไมมันไม่หายเราคิดว่ามันจะหายไป
ในระดับที่ผู้ชายหลายคนทำไม่ได้
ก็เลยก็เลยเริ่มคิดว่า มันช่วงเดียวกับในการถอนตัว ลงสมัครนายกสมาคมครั้งนั้น

แล้วปรากฏว่าเอ่อก็เลยลังเลที่จะถอนตัวก็เลยลังเลที่จะเดินต่อ
แล้วก็พอพี่ก้องชวนถอนตัวให้ พูดคุยกันนั่นแหละว่ามันจะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ถอนตัวแล้วเราก็รู้สึกว่า จำได้ว่า มีในทีมก็ยังบอกว่าสุดท้ายถ้าพี่ก้องได้
คุณพินิษฐ์ก็ต้องเป็นเลขาธิการสมาคม
เราก็ยังบอกว่าให้มันได้ก่อนเถอะ
เพราะในใจตอนนั้นไม่เอาแล้วนะคะ
ถอนตัวไปช่วยเขาเนี่ยแต่ว่าในใจอะไม่เอาละ ก็คืออยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นผู้หญิงแล้ว นะครับ
ดังนั้นก็เลยก็เลย ก็เลยหันหลังไปเลยแล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกานั่นแหละ
ก็ คือคือพออายุสี่สิบกว่าๆเริ่มที่จะคิดว่า ต่อให้เป็น นายกสมาคมฟุตบอล
หรือต่อให้ตอนนั้นมีการเมืองเข้ามาแล้ว ก็เริ่มมีคนชวนลงการเมือง
ต่อให้ไปเป็นรัฐมนตรีหรือให้เป็นสสมันก็จะไม่มีความสุข
มันก็ไม่ได้มีความสุขขึ้นกว่าเดิม ในฐานะพินิจงามพริ้ง ครับ
พอเราคิดได้ดังนั้นเราคิดว่าอันนี้คือแก่นของเราแท้ๆเราจะมีความสุขมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเป็นอะไรเลย
ขอให้เป็นผู้หญิง หรือใช้ชีวิตแบบผู้หญิงก็คือเป็นพอลีนงามพริ้ง
แล้วมันก็ค่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนกระทั่งมีทุกวันนี้ก็มีความสุขกับตัวเองมาก ไม่ต้องการ เอ่อสิ่งประกอบอะไร
ก็ นั่นแหละมันก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่แบบ ดีมาก แม้ว่าใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่สำหรับตัวเองเป็นคนที่ตอนนี้มีความสุขกับตัวเองมากก็ก็ ครับ
แล้วพอมีความสุขกับตัวเองแล้ว ตอนนี้เริ่มอยากคิดอยากแบ่งปัน ความสุข ให้คนอื่น ก็ ถ้าหลายคนเห็นละพอลินด้วยแววตาด้วยเราจะจะบอกว่าเออเราเป็นคนที่มีความสุข แล้วพอเขาเห็นเขาก็มีความสุขด้วย
อย่างอันนั้นคืออันดับแรกเลย แล้วในสิ่งที่เรามีหรือศักยภาพที่เรามีเราก็อยากจะแบ่งปัน ให้กับคนอื่นด้วย เพราะเพราะว่าไอ เราได้ปลดล็อกชีวิตตรงนั้นไปแล้ว ครับ
แต่ถ้าจะเป็นอะไรต่อก็คือต้องเป็นในฐานะพอลินเท่านั้น
นี่แหละถึงต้องบอกว่าการเล่าเรื่องตรงนี้คนดูอาจจะงงว่าเฮ้ยมันหลุดออกไปจากเรื่องของฟุตบอลได้ยังไง
แต่มันไม่ใช่ เพราะที่ผ่านมาการพิสูจน์ตัวเองของพี่พอลีนในในความเป็นพิธีงานพริ้งนักฟุตบอลก็เป็นได้
ติดทีมระดับถ้วยก่อตั้งแต่อายุ
ทำไม่ได้แบบนั้นเราเด็กเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันก็ยังเล่นฟุตบอลโรงเรียนอยู่ มันทำไม่ได้ตรงที่ว่าด้วยความที่ใจพี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็น

ตอนตื่นเช้ามาก็วิ่งเพราะคุณพ่อวิ่งทุกวัน
วิ่งห้ากิโลก็วิ่งตั้งแต่เจ็ดขวบแล้วแหละ

ก็มีมีความรู้ก็ฝึกแล้ว

มีนวมนะมีนวมมีรอบเป้านะ
เหลืออย่างเดียวคือจะไปขึ้นชก

นั่นแหละเลยไม่ได้ไป พออายุสิบเอ็ดก็
เพื่อนที่โรงเรียนเป็นลูกชายของ

ชกมวยโรงเรียนแล้วก็ขอคุณพ่อคุณพ่อ

พ่อโดนมาแล้ว ไม่ทั้งที่พ่อเป็นนักมวย

แต่เขารู้ว่าเราอะมันมาจากความ

เขาก็เลยกลัวว่าเราจะรับไม่ไหว

ก็มีการท้าทายให้เตะ แล้วก็เตะ

กระดูกคนละเบอร์ค่ะตอนนั้นอายุสิบกว่า

ร้องไห้นี่คือเสียใจที่พ่อแกล้งเรา
ก็ก็โอเคแต่ก็มี skill

อาจารย์สุเมธแก้วทิพย์นี้ก็ให้คำแนะนำ

สมัยก่อนนักบอลไม่มีใครยกเวท ครับ

ก็ก็กลางวัน ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย

ก็เริ่มมีกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วก็

พอเราแล้วพอเราทำได้เรารู้ว่าถ้าเราไปต่อ
ทีมชาติแน่นอน แต่มันไม่เป็นอาชีพ

ก็คือว่าตอนนั้นเราเลิกเล่นทำไม

ถึงแม้จะติดทีมชาติแล้วยังไงคุณก็ต้องหากิน
แล้วค่าเบี้ยเลี้ยงตอนนั้นก็วันละสามสิบบาท
ซ้อมแข่งก็สองสามร้อยบาท

ก็เลยแล้วเราก็ทำได้แล้ว
ในระดับหนึ่งเราก็เลยไปเรียนมหาวิทยาลัย
ก็ตอนแรกก็ฝันว่าจะเป็นนัก นักข่าวกีฬา
แต่ว่าบังเอิญเขาไปจับไปอยู่ทางสายธุรกิจสายเศรษฐกิจ
ก็ก็ทำตรงนั้นก็ทำให้มันได้ดีกันไป
แต่ว่าเวลาที่ไปอบรมที่ญี่ปุ่นก็ไปสัมภาษณ์
ก็ไปทำเรื่องสัมภาษณ์เขาให้ทำเรื่องเสนอได้สัมภาษณ์สาม สามเรื่อง
เราก็ไปสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ประธานเจลีก
ตอนนั้นเจลีกเพิ่งประมาณปีสองปีเพิ่งดังมาก
คนที่สองคืออุปนายกสมาคมฟุตบอล

ฟุตบอลมันอยู่ในทุกอิริยาบถของเราอะนึกออกไหมว่า คือ คือคือถึงแม้ว่าเราทำข่าวเศรษฐกิจซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเนี่ยนะ ใช่พอฟังตามก็รู้แล้ว
แต่เราก็ ไปญี่ปุ่นก็ยังต้องไป ทำเรื่องประเด็นฟุตบอล แล้วก็ไปอัพไปโพสต์กับหน้า สารคดี
แล้วมีอะไรอีกพอพอเสร็จแล้วเนี่ยมาทำงานเอกชน ทำงานการตลาด
ตำแหน่งก็ตำแหน่งแรกก็ผู้จัดการฝ่ายการตลาด หลังจากออกจากการเป็นนักข่าว
ก็ทางทางธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เชื่อไหมยอดขายปีนึงก็มาสามหมื่นล้าน
เราดูแลงบโฆษณา สามพัน ล้าน เมื่อตอนอายุ ยี่สิบหก
ก็มันก็มีความรู้สึกว่าจากการที่เราเป็นนักข่าวเราแล้วเรา springboard ไปภาคธุรกิจ

แล้วก็ไปวงการรถยนต์ไปอีกหลายวงการ
ที่เราอยู่ที่ รู้สึกว่าอยู่ธนาคารกรุงเทพในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ผู้ชำนาญการด้านสื่อสาร

คิดว่าจะทำคือเว็บไซต์มันเพิ่งเกิด
แล้วเราคิดว่าเราอยากทำเว็บไซต์สักเว็บ

แล้วมันเว็บอะไรที่เราชอบที่สุด

แต่ภารกิจของเราคือรวมพลกันไปเชียร์

คือทั้งพูดคุยด้วยแล้วก็รวมกันไปเชียร์ด้วย
ก็เริ่มทำเพราะนั้นมันก็มาทุกอนูมาทุก
เริ่มมีก่อม็อบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ตอนแรกเราก็กลัวว่าการที่เราทำตรงนี้มันเหมือน
จะไปทำให้งานประจำเราเสียหรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่เราก็จะทำหลังเลิกงานแล้วแหละ

มีบางครั้งในระดับผู้บริหารบางทีมันออกไปไหน
มันก็พอออกไปได้มันมันไม่ต้องตอกบัตรนะ อ่าครับ
อย่างถ้ามีฟุตบอลแข่งเนี่ยที่สนามศุภ

แข่งที่สนามศุภเนี่ยเราก็ออกเร็วนิดนึง
เพราะเราต้องหิ้วกลอง แบกทงไปเนี่ย
ตอนนั้นไม่มีใครดูแลเราก็ทำของเราเอง
เอากองยัดท้ายรถรถเก๋งธรรมดาเนี่ยนะคะ

เราก็ต้องออกเร็วหน่อยสักประมาณสี่โมง
ต้องถึงก่อนเขา แล้วก็บอกลูกน้องบอกดูให้ด้วยดูให้ด้วย

บอกไอ้เฮียไม่ชวนผมบ้างเลยดูบอลอยู่ใช่ไหมเนี่ย

แต่เราเราคิดว่าเราไม่บังคับใคร

แล้วเราไม่ใครคือเพราะคนที่เขาอยากจะเข้ามาเชียร์

แต่เราในในอุดมคติของเรา

จะต้องซื้อตัวเอง ค่ะ เพราะโซนนั้นมันไม่ได้สบายเหมือนโซนอื่นนะ
ค่าตัวมันก็ไม่ได้แพงนะสมัยก่อน

แม้แต่มีคนเอาตั๋วมาให้เราก็พยายามที่จะ

Barter กันอย่างเช่นเอามาแจก

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ นั่นคือที่มา
สรุปคือทั้งหมดในชีวิต

ในความเป็นเป็นพอลีน

นะคะนโยบายก็คือความผูกไม่ไม่มีการผูกขาดแล้วก็ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
ก็คือไม่วางเขาเรียกว่าไม่วาง อะไรไว้เป็นผู้สืบทอดทอดอำนาจในในครั้งต่อๆไป

หลายคนในเมืองไทยไม่เข้าใจและคิดว่า
อันนั้นอันที่หนึ่ง
อันที่สองก็คือว่าในเรื่องของการหารายได้อันนี้อันดับที่สอง
ความสามารถในเชิงธุรกิจก็คือการหารายได้
พาลินจะใช้วิธีแยกผลิตภัณฑ์และขาย
คือต้องคิดฟุตบอลเป็นผลิตภัณฑ์ แยกผลิตภัณฑ์แล้วขาย ครับ
แล้วจะมีในปีแรกน่าจะทำได้ สามพันห้าร้อย ล้านบาท
สมมุตินะตัวเลขกลมๆเดี๋ยวว่ากัน ขอถามหน่อยผมเป็นนักข่าวติดใจมากสปอนเซอร์อืม
พี่โบลินก็ทันวันนี้มันกลายว่าตรงนั้นมันต้องทำยังไง
แต่ตอนบูมเนี่ยต้องเข้าใจว่าคนกำลังเห่อมันก็เป็น
ช่วงธุรกิจสินค้าเพิ่งเปิดตัว ภาครัฐมาช่วยด้วย
สินค้าเพิ่งเปิดตัวแต่ปัญหาคือเราไม่ได้เตรียมการในการที่เผชิญกับการตก
มันเป็นธรรมดาของธุรกิจเลยถ้าคนอยู่ในวงการธุรกิจต้องเข้าใจ
แต่ว่าจะทำยังไงที่จะพยุงให้มันตกน้อยลงแล้วขึ้นไป
ทำร้านอาหารก็ต้องเปลี่ยนเก้าอี้ มีเมนู ใหม่ ถูกไหมอื ม ครับ
นี่แหละ จริง ๆ แล้วตอนที่คุณวรวีทำอะ มันเกิดจากการความเห่อ
อยากให้แม่งบอลไทยมีบอลลีก อ่าอ่ามันก็เกิดความอัดอั้น เออที่จังหวัดเราด้วยอะไรด้วย
นี่คือสิ่งที่พอลีนพูดกับอาจารย์วิจิตรเกตแก้ว นายกก่อนนั้นนั้น
ความต้องการมันรออยู่แล้ว แต่ว่าผ่านมาแล้วมันไม่มีการปรับปรุง
ผลิตภัณฑ์เลยฟุตบอลมันยังไม่ได้มีการปรับปรุง
สนามอาจจะมีการสร้างเพิ่มเฉพาะสโมสรใหญ่ๆ
แต่ใน ที สาม ที สอง มันยังไม่เห็นภาพนั้น เขายังไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้
แหล่งเงินทุนจะเอาจากไหนอะเรื่องหาเงินมันไม่ใช่แค่เรื่องสปอนเซอร์อย่างเดียว
ทุกวันนี้มันทำไม่ได้เพราะ อะไร เพราะมันยังอิเล็กเคขะอยู่เลยอืม
การจดทะเบียนมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ไม่มีแผนธุรกิจ ต้องไปทำแผนธุรกิจ ไปเสนอแบงก์
หรือในระดับที่สูงกว่านั้นก็ต้องแต่งตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างนี้เป็นต้น
คือคนในวงการฟุตบอลยังไม่ได้คิดถึงระยะยาวขนาดนั้น
คิดแค่ว่าเข้ามาวงการฟุตบอลแล้วจะต่อยอดไปเรื่องอื่น อย่างที่คุณเจเคยถามพอลิน
แต่พอลิน จะถามกลับว่า ทำไมไม่เอาประสบการณ์หรือความรู้ของพอลิน ไปต่อยอดให้กับวงการฟุตบอล อืมนั่นแหละ
โดยเฉพาะการประสบการณ์เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อการพัฒนา
พอลินเปลี่ยนแปลงตัวเองมาแล้ว ความยากที่สุดของคนก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละ
เพราะเราจะคิดเราจะมีอีโก้เราจะคิดว่าตัวเราดีอยู่แล้วอย่างนั้นอย่างนี้
ตอนเป็นพินิจงามพริ้งทุกคนมองว่าดี แต่พอลินว่ายังมีจุดอ่อน
ก็คือยังต้องปิดบังต้องโกหกคนในสิ่งที่ตัวเองเป็น
แต่ตอนนี้พอลินโปร่งใส เป็นตัวของตัวเองไม่ไม่กังวลอะไร
เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วมีความรู้สึกมีความสุขมากขึ้น
ประสบการณ์ตรงนี้วงการฟุตบอลควรจะต้องนำนำมาต่อยอด
ประสบการณ์ในเรื่องธุรกิจเมื่อกี้พูดถึงธุรกิจ นะคะ
แล้วก็ผ่านการไต่เต้าจากระดับล่างจนมาเป็นประธานบริษัท ครับ
ประสบการณ์ด้านฟุตบอลนะคะก็คือเรื่องการพัฒนาด้านเทคนิค
แต่ว่านี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นขาสำคัญรวมถึงการบริหารทีมชาติ ในการที่
เนี่ยเราจะทำไงถ้าเราคิดแบบแก้ปัญหามันคิดได้
คือสมาคมเนี่ยต้องต้องเป็นพี่ใหญ่ที่สนับสนุนสโมสร สโมสรเล็กเราต้องสนับสนุนเรื่องหนึ่งสโมสรใหญ่เราสนับสนุนเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องมีส่วนหนึ่งที่ไปทำประกัน ประกันการบาดเจ็บ ผู้รับผลประโยชน์คือสโมสร อ่าไม่ใช่แค่รักษาอย่างเดียวนะ อืม
ครับครับ ว่าถ้าไม่ใช่คือคือรักษาก็คือรักษาแต่สโมสรเสียประโยชน์ในการไม่ได้ทำงานไม่ได้ใช้งานตรงนี้ก็จะต้องมีอย่างนี้ยกตัวอย่าง ไม่ได้ใช้งาน อืมครับ
ธุรกิจที่เขาเป็นคู่แข่งเราก็เปิดโอกาสให้เข้ามาได้ทั้งหมด เงินมันมันก็เยอะขึ้นนี่คือวิธีการหาเงิน
ซึ่งพอลินได้ทำแล้ว หลังจากแค่ประกาศตัวก็มีสสในสภาพูดแล้ว ครับ
ตรงนี้มันจะขึ้นไปสู่เป้าหมายก็คือความเป็นเลิศ
ในเรื่องของฟุตบอลก็คือเป็นความเป็นเลิศ

แล้วก็มีประเทศชาติก็ได้ได้ประโยชน์

เราตั้งคำถามเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งว่า บัตรทีมเหย้าทำไมมันต้องเออบัตรทีมเยือนอะทำไมมันต้องแพงกว่าทีมเหย้า
หวังผลแค่จะไม่มีแฟนมากดดัน
แต่คุณรู้ไหมว่าคุณเสียประโยชน์ทางเศรษฐกิจไปเท่าไหร่
เพราะถ้าคนมาเยอะขึ้น การถ่ายทอดก็ดีขึ้นมูลค่าลีกก็ สูงขึ้นอืม
แล้วก็คุณก็ขายลูกชิ้นทอด ขายแฮมเบอร์เกอร์ ขายหมูย่างได้มากขึ้น
แล้วเผลอๆถ้าเกิดว่ารอบสนามมีโรงแรมเขาก็ไปพักโรงแรม

มันจะไปไหนไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเศรษฐกิจรองรับ
พอธุรกิจเงินมันดีทั้งทางตรงและทางอ้อม

และคนไทยก็จะภาคภูมิใจเป็นยอดสูงสุด
ในผลงานของทีมชาติหรือแม้กระทั่งการดูลีก

ก็ยินดีทุกเวทีแหละค่ะแต่ว่า
ประเด็นก็คือว่าตอนนี้มันต้องมันต้องทำแบบการเลือกตั้ง
แบบแบบยุติธรรมแบบแฟร์นะครับ

หลายคนก็พูดถึงเรื่องบารมีเรื่องอะไรต่าง

ไม่ไม่กังวลนะครับเราสู้ด้วยความเบิกบาน
เพราะมันสู้กันแบบนี้มาตลอดนะคำว่าบารมี
บารมีก็คือคุณงามความดีค่ะ

คือการสะสมความดีไม่ว่าจะเป็นทานศีลสมาธิปัญญาอะไรก็แล้วแต่
สำหรับพอลินบารมีในวงการฟุตบอลคือ

ในภาคของกองเชียร์ ยี่สิบสาม

เวลาไปก็ไม่ได้เชียร์ไทยไม่ได้หายไป
เวลาเราไม่ได้เข้าสนามก็ยังมีคนทำต่อ ยั่งยืนไหม ทุกวันนี้ยัง
นั่นคือสิ่งที่พูดเมื่อกี้ไงว่าถ้ามาทำเสร็จปุ๊บสมาคมฟุตบอลต้องอยู่ได้
คือเราไม่อยากให้เราตายไปพร้อมกับสิ่งที่เราสร้าง เราจึงมีคนทำต่อ
นั่นคือเป้าหมายแรก เพราะฉะนั้นมันก็พิสูจน์เป็นเวทีหนึ่งที่เราทำมาแล้ว
นั่นคือบารมี เราอาจจะไม่ได้ไปทำทีมทำสโมสร ซึ่งพอลินจะทำก็ทำได้
แต่เราไม่ได้ทำเพื่อเอาประโยชน์ของเรา ไอเชียร์ไทยพาวเวอร์เนี่ยมันเป็นประโยชน์ของส่วนรวม
ในช่วงแรกๆโดยที่ไม่รู้ตัวบางครั้งประธานสโมสรไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยและเราก็
พูดง่ายพอลินไปสโมสรไหนก็มีมีสมาชิกเชียร์ไทยพาวเวอร์อยู่
เกือบทุกสโมสร อันนี้แหละคือบารมีที่มี แต่พอลินไม่ได้ไปต้องไปแบบ
ล็อบบี้โดยที่ไม่มีหลักการอะไรเลย คือถ้าจะไปก็ต่อเมื่อไปเอา
เป็นรูปเงินอะไรและรูปที่ไม่ใช่เงินอะไรสอนให้เขาจับปลาได้ด้วย
ตัวเอง ทีสองทีสาม Amateur League
เยาวชน พอเรียนว่ามันมีมันมีความซับซ้อนระหว่าง
กับ Amateur League ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นลีกเยาวชน

มันครบหมดในสิ่งที่จะมี

เพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันหมดยุคแล้วอะ

มันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้นแล้วมันดีไหม

แล้วมันถึงมาจุดมาถึงจุดนี้ไง ครับ

แต่ว่าผลงานหรือหรือการ พัฒนาอะไรมันยังไม่เหมือนเข้าใจครับ
มันยังไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็น

คือบอลโลกอะคนพูดกันเยอะอะ
ว่าจะไปบอลโลกไปบอลโลก

ถ้าทุกอย่างทำแบบยั่งยืนแบบนี้
ไม่เกิน แปด หรือ สิบหก ปี
และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปบอลโลกได้ทุกครั้ง